โอ้โหแต่เมื่อวานนี้ก็รถติดเลยนะคนเดินทางเยอะนะ
ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยคือเมื่อวานนี้เนี่ย
เป็นวันเสาร์ก่อนวันเลือกตั้งในวันนี้ตามกฎหมายเลือกตั้งทุกอย่างเลยนะฮะ
ก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งหนึ่งวันเนี่ยเขาห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล
ใช่ค่ะ แล้วไปดูที่นครสวรรค์คือผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ไปห้ามนะกลุ่มผู้ชายที่อยู่แถวในพื้นที่นี่แหละ
บอกเฮ้ยนั่งกินเหล้ากันไม่ได้นะซื้อเหล้าซื้อเบียร์อะไรก็ไม่ได้
เพราะว่าเนี่ยเป็นคืนก่อนวันเลือกตั้งวันก่อนวันเลือกตั้ง
เขาห้ามขายล่งขายเหล้าจัดลงจัดเลี้ยง
ก็เป็นแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้ว สุดท้ายตามมาถึงร้านขายของชำ
ผู้ใหญ่เขาเดินเข้าไปพอดีเกิดอะไรขึ้นไปดูนะฮะ
ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ เห็นไหมฮะ นี่ฮะคลิปไม่มีเสียงนะฮะ
ค่ะ ผู้ใหญ่เสื้อเขียวเนี่ยครับผู้ใหญ่บ้านเสื้อสีเขียว
ส่วนคุณยายนี่ที่ล้มลงไปนี่คือเจ้าของร้านขายของชำนะครับ
โอ้โหนี่ฮะที่เหลือนี่เห็นไหมที่เหลือนี่คือพวกที่นั่งดื่มเหล้าดื่มเบียร์อยู่คุณเขียนมาสอน

สั่งเหล้าสั่งเบียร์อะไรมาดื่มอยู่ โอ้โหนี่ฮะ คือเขาห้ามขายเหล้าขายเบียร์นะครับ

ถ้าคุณจะดื่มคือคุณไปดื่มในบ้านใช่ไหมซื้อเอาไว้มีอยู่แล้วในตู้เย็นอะไรก็ว่ากันไป

นี่นี่ตอนแรกเห็นไหมมาถึงเนี่ยคุณยายเจ้าของร้านขายของชำก็ล้มไปด้วยนะฮะ

พักใหญ่นะครับพักใหญ่นะครับสุดท้ายเนี่ย
พอมีคนมาห้องมาห้ามเนี่ยคุณยายเจ้าของร้านขายของชำต้องปิดประตูเหล็กเลยนะฮะ
ปิดประตูลูกกรงเหล็กของร้านเลยนะครับ
นี่ผู้ใหญ่นี่เสื้อผ้านี่หลุดเลยฮะ
โอ้โหนี่ครับไม่น่าเชื่อนะฮะ

เหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับทางลูกสาวของผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ลูกสาวคือนางสาวปาริชัดมีใหม่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอ่า
คุณพ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่หมู่ยี่สิบสามบ้านหนองเสืออำเภอตาคลี
จังหวัดนครสวรรค์นี่คือลูกสาวผู้ใหญ่บ้านนะฮะที่ถูกทำร้าย
นำคลิปมาร้องเรียนกับสื่อมวลชน แล้วบอกว่าเอาคลิปนี้เป็นหลักฐานไปแจ้งความแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน
มีผู้ชายสี่ห้าคนมารุมทำร้ายพ่อพ่อคือนายพานุมาตรมีใหม่
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ยี่สิบสามนะ ลูกสาวบอกว่าตอนนี้พ่อเนี่ย
อาการสาหัสนะฮะถูกทำร้ายแบบน่วมเลยนะครับ
ร้านตรงที่เกิดเหตุเป็นร้านขายของชำริมถนนตาคลีหัวหวาย
สาเหตุก็มาจากพ่อไปเตือนกลุ่มผู้ชายพวกนี้ที่กำลังนั่งดื่มเหล้า
ดื่มเบียร์อยู่ในร้านอาหารตามสั่งอยู่ใกล้ใกล้ร้านขายของชำ
ตอนนั้นเนี่ยมันหลังเวลาสิบแปดนาฬิกาแล้ว หลังสิบแปดนาฬิกาเนี่ย
เขาไม่ให้แล้วซื้อขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลนั่งดงนั่งดื่ม
ตามร้านอะไรนอกบ้านอย่างนี้ไม่ได้แล้วจัดเลี้ยงอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้
พอพ่อไปเตือนปุ๊บพ่อก็ไปตระเวนนะดูตรงนู้นตรงนี้
แล้วก็เดินมาที่ร้านขายของชำกลุ่มพวกนี้สี่ห้าคนเดินตามมา
ถามว่าเดินตามมาเนี่ยไม่รู้ว่าตั้งใจจะเดินตามมาหรือเปล่า
คุณยายปิดร้านแล้ว แต่พอมาถึงร้านขายของชำเนี่ย
มาขอซื้อเบียร์ต่ออีกอ่าไม่รู้ว่าร้านขายอาหารตามสั่ง
เขาไม่ขายให้ต่อหรือยังไงเอาเป็นว่าถึงร้านขายของชำ
คุณยายเนี่ยฮะคุณยายอายุแปดสิบแล้วนะครับเจ้าของร้าน
พวกนี้มาขอซื้อเบียร์ยายก็ไม่ขายให้ยายบอกนี่เห็นไหม
เขามีป้ายนะห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลหลังสิบแปดนาฬิกานะ
แล้วผู้ใหญ่บ้านอยู่พอดีผู้ใหญ่ที่เพิ่งไปเตือนเมื่อกี้เนี่ย
ผู้ใหญ่ก็เลยเตือนต่อทีนี้พอถูกเตือนต่ออีกเป็นเรื่องเลยฮะ
เข้ามารุมทำร้ายเลยครับท่านผู้ชมครับ
ตามที่เขาอ้างว่าผู้ใหญ่บ้านก็กินเหล้า

เพราะว่าจะต้องปฏิบัติหน้าที่ในวันถัดไปอยู่แล้วค่ะ
ใหญ่ก็ห้ามเหมือนกันว่าไม่ ไม่ขายเหล้า ค่ะ
ก็ติดป้ายไว้แล้วค่ะไม่ขายเหล้าไม่ขายเบียร์
นี่ฮะ ดูสิคะคุณไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย
แล้วยังจะไปอลวาดทำร้ายเขาอีก
นี่ผู้ใหญ่ ดูผู้ใหญ่พานุมาตรโดนเข้าไป
ผู้ใหญ่เขาก็เตือนตามหลักการที่ถูกต้องก็ต้องเตือน
ใช่ค่ะคือต้องห้ามด้วยซ้ำ
แจ้งตำรวจจับยังได้เลยใช่ไหมคือมีข่าวออกมาตอนแรกบอกว่า
มีคนไปบอกผู้ใหญ่ไปนั่งดื่มเหล้าอะไรกับเขาด้วยหรือเปล่า

พ่อไปตรวจตราเรื่องของวันก่อนคืนก่อนวันเลือกตั้งตามปกติเลยนะครับ
ทีนี้ลูกสาวเนี่ยพาพ่อส่งโรงพยาบาลแล้วไปแจ้งความที่สพตาคลี
ปรากฏว่าลูกสาวของผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
กลุ่มคู่กรณีพวกนี้ผู้ชายพวกนี้มีผู้หญิงรวมอยู่ด้วยนะ
ไปรออยู่ข้างโรงพักไม่รู้มารอทำไม
แล้วมีการท้าทายด้วยการโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
บอกสวัสดีครับผู้ใหญ่หมู่ยี่สิบสามรีบมานะครับ
รออยู่ถ้าท่านบริสุทธิ์ใจจริงนี่โพสต์เอาไว้ประมาณอย่างนี้
ส่วนอาการบาดเจ็บของผู้ใหญ่บ้านนะฮะผู้ใหญ่พานุมาตรตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลตาคลีนะครับ
หน้าดวงตาด้านซ้ายเนี่ย
โหนกแก้มด้านซ้ายตอนนี้เจ็บหนักนะครับ
ยังไม่สามารถพูดคุยอะไรได้แต่ลูกสาวยืนยันว่าแจ้งความแทนพ่อก่อนแล้ว
และจะไม่ยอมความเด็ดขาดเพราะพ่อมาปฏิบัติหน้าที่
อย่างถูกต้องตามกฎหมายส่วนกลุ่มคนพวกนี้มาทำร้ายพ่อเนี่ยจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
โอ้โหนี่ฮะ หลักฐานมันชัดมาก